ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็คือพูดจากับอาสาน้องไม่ได้ไม่ได้มีความดีไม่ได้ดีเลย
คือด่าตั้งแต่ที่เกิดเหตุไล่น้องน้องอาสาด้วยอะไรอย่างเงี้ยถึงคุณจะมาช่วยหา
ฉันก็แจ้งความพวกคุณอยู่ดีซึ่งซึ่ง ตรงนี้พวกเราถามว่าน้อยใจไหมน้อยใจ
แต่เราไม่เลือกที่ทำดีนะครับเพราะทำตรงนี้มาเป็นสิบปี
ก็ฝากสื่อตรงนี้ว่าถามคนบางปะอินดูครับว่า
พวกเราบริการคนเจ็บคนป่วยยังไงคือเราไม่ได้เรียกร้องเงินทองสักบาท
ซึ่งอาสาที่โพสต์โพสต์อะไรอย่างนี้เราก็สั่งให้ระงับทางการโพสต์โต้ตอบ
จากบุคคลเฟสอวตารที่ยั่วยุ
คือเข้าไปดูแล้วไม่มีหน้าตาเลยมีรูปการ์ตูนนะครับ
โพสต์มาด่าพ่อด่าแม่เขาอะไรอย่างนี้

ถ้าคนเข้าไปดูเพจจริงแล้วเนี่ย

บางคนที่อาจจะไม่พอใจ
เพราะว่าเฟสอวตาร

คือขึ้นมาด่าเลยโดยที่ไม่รู้เหตุผลว่า

คือไม่มองถึงจิตอาสาที่เราเข้าไปช่วยเหลือคนมาก่อน
แต่แต่น้องอาจจะน้อยใจที่โพสต์ไปว่า
ทำไมทำไมถึงเอา เอาความรู้สึกของอาสาไปเปรียบเทียบกับแมวนะครับ
ผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับว่าคนรักแมวก็คือไม่มีอยากอยากให้เกิดตรงนี้ขึ้น
ซึ่งผมก็ไล่ลบ ทาง น้องอาสาที่ดูแลเพจไปประมาณสี่คน นะครับ
คนคือเอาไว้พูดง่ายว่าพวกผมมันอาสามันไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ประจำที่อยู่หน้าเพจ

เวลาใครคอมเมนต์เกี่ยวกับเหตุต่างหรือสอบถามข้อมูลและแจ้งเหตุในแชท
น้องก็คือจะมาช่วยกันตอบได้นะครับ
หรือเหตุการณ์ต่างที่น้องไปทำกันอะไรอย่างนี้ก็จะตอบได้
แต่ที่ถามเหตุแล้วว่าทำไมต้องเอาเจ้าของโพสต์มาแฝน
เพื่อให้เจ้าของโพสต์เนี่ย ออกมาติดต่อหน่วยนะครับว่าทำไมต้องไปแจ้งความ
ทำไมต้องไปแจ้งความแล้วก็พาดพิงถึงหน่วยงานเฉย
ซึ่งไม่มีไม่มีการด่าทอหรืออะไรในในหน้าในในหน้าเพจ นะครับที่ที่เขาแคปมาก็คือจะเป็นลักษณะแค่นั้น
คือเหมือนกับว่าเราสอบถามหาความจริงว่าทำไมคุณต้องไปแจ้งความ
ทำไมไม่สอบถามหน่วยงานก่อนว่าหน่วยงานจะอะไรอะไรยังไงช่วยเหลือได้ยังไงนะครับ
ซึ่งทางเจ้าของเองตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็คือพูดจากับอาสาน้องๆไม่ได้ไม่ได้มีความดีเลย
ไม่ได้ดีเลยคือด่าตั้งแต่ที่เกิดเหตุไล่น้องน้องอาสาด้วยอะไรอย่างเงี้ยถึงคุณจะมาช่วยหา
ฉันก็แจ้งความพวกคุณอยู่ดีนะครับซึ่งซึ่งมุมนี้ น้องอาสาไม่ได้พูดถึงแค่นั้นเอง
คืออาสาก็ที่บอกครับว่ามีหลายหลายคนที่มารวมตัวกันอาจจะมีคนที่อารมณ์ร้อน
จิตใจดีหรืออะไรต่างต่างเราก็ต้องคัดคนเป็นมันมีทุกหน่วยงานครับซึ่งอาสาที่โพสต์โพสต์อะไรอย่างเงี้ย
คือเข้าไปดูแล้วไม่มีหน้าตาเลยมีรูปการ์ตูนนะครับโพสต์มาด่าพ่อด่าแม่เขาอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่ง ตรงนี้พวกเราถามว่าน้อยใจไหมน้อยใจแต่เราไม่เลือกที่ทำดีนะครับ

ก็ฝากสื่อตรงนี้ว่าถามคนบางปะอินดูครับว่า
พวกเราบริการคนเจ็บคนป่วยยังไง
คือเราไม่ได้เรียกร้องเงินทองสักบาทหนึ่ง

การย้ายคนป่วยติดเตียงมาโรงพยาบาล
ซึ่งรถธรรมดาทำไม่ได้
รถตู้ผมรถพยาบาลก็ซื้อส่วนตัวไว้

ซึ่งบอกน้องทุกครั้งว่าไม่มีการเรียกเก็บค่าน้ำมัน

คือรู้ไหมครับว่าทางศูนย์มีค่าใช้จ่าย
คือจ้างหน้าเครื่องเนี่ยเดือนหนึ่ง รวมตังอาสากันเอง
ที่ที่เป็นสมาชิกในหน่วยหน่วยเนี่ยครับ
คือไม่ได้รับจากเงินบริจาคนะครับ

แต่เราใช้เรียรัยกันเองในการจ้างน้องเวลารับเหตุ
ซึ่งไม่มีหน่วยงานมามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้

อยากอยากขอนะครับ

ชาวเน็ตต่างนะครับว่า
อย่าประนามอาสาที่ดีเลยนะครับ
คือถ้าคุณจะประนามก็ขอให้เป็นส่วนบุคคลไปก่อน
แต่ตอนนี้เราก็พักงานน้องนะครับที่ จับแมวนะครับไปแล้ว

แต่ว่ารักษณะแมวที่เจอก็คือเหมือนเป็นโรค

ผมเห็นในภาพก็คือที่จับมาตัวเปียกอย่างนั้นนะครับนะครับ

ก็เลยน้องก็เลยไม่กล้าไปปล่อยแถวไหนนะครับ
กลัวว่าถ้าใครมาถ่ายหรือว่า

ก็เป็นเหตุเกิดเรื่องขึ้นมาอีกนะครับ
ก็อยากฝากแค่ตรงนี้ครับ
ว่าให้เห็นใจชาวชาวอาสาด้วยครับ ค่ะมันจะมีเอ่อเคสของอาสาบางคนที่ใช้ความไม่สุภาพใน ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นคือยอมรับครับแต่
ก็ให้สั่งระงับแล้วก็พักงานไปก่อนนะครับว่า พักต้องพักครับต้องพักไปก่อนคือไม่ให้ตอบ
คุณต้องพักงานไปก่อนว่าคุณระงับสติอารมณ์ไม่ได้นะครับ แรงยั่วยุมันมีก็เข้าใจครับอาสาวัยรุ่น

อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเคสนี้ถือว่าเป็นเคสแรกไหมที่แบบ เคสแรกเลยครับ

เคสนี้แสดงว่ามีจับมาปล่อยกันตลอดเลยเหรอ

เราถึงไม่มีไม่มีกง
ไม่มีอะไรต่างที่จะมารองรับ

ส่วนมากก็คือเจ้าของเองจะให้ช่วยประกาศตามหา
จะไม่มีออกไปรบกวนบ้านชาวบ้านอย่างนี้
แล้วให้จับไปปล่อยอย่างนี้
เคสนี้คือเป็นเคสศึกษาของพวกเราเลย

มีแต่มันต้องมีคนดูแลด้วยครับ
ว่าเอามาขังแล้วต้องมีคนให้น้ำให้ท่าด้วย

ขนาดน้องยังต้องจ้างมานั่งหน้าเครื่อง

และอีกวันหนึ่งล่ะครับใครจะมาช่วยดูแล
แค่นี้ครับเราก็ต้องมาจ้างอีก
แต่ตอนนี้ถ้าเรารู้แล้วว่ามีสถานที่อะไรต่าง
ก็จะลองติดต่อดูถ้ามีเคสอย่างนี้อีกนะครับ
ก็ลองติดต่อดูว่าเขาจะมาจับให้ไหมมารับให้ไหม
แต่อาสาเองตอนนี้พูดได้เลยว่าใจฝ่อมาก
ในการที่จะไปจับหมาจับแมวแล้วนะครับ
แต่จับงูจับตัวเงินตัวทองอะไรอย่างนี้
ไม่มีเจ้าของแน่นอนเราก็ยังทำงานปกติอยู่
รับส่งคนป่วยอะไรปกติอยู่นะครับ
อย่าให้ถึงขั้นที่ว่า อาสาคนที่ทำผิดพลาดไปแล้วต้องยุบทั้งหน่วยงานเลยนะครับ
ต้องบอกบัตรไปก่อนแล้วก็ให้เบอร์โทร ศูนย์ที่รับช่วยเหลือหมาแมวพวกนี้ครับ
ให้เขาติดต่อกันเองดูที่ว่าเขาจะมากันไหม ครับ
ปกติแล้วเบื้องต้นในลักษณะหมาแมวอย่างเงี้ยค่ะ เอ่
เคยมีการจับหมาจรจัดไหมหรือว่า ไม่มี

มีแต่ว่าถ่ายรูปส่งมาให้ทางทางแชทว่าให้ช่วยตามหาหน่อย
ให้ช่วยโพสต์หน่อยว่าหมาหายอะไรอย่างนี้ครับ
แค่นั้นคือลักษณะที่ไปจับหมา
เพราะหมาจรจัดมันก็ไม่เคยที่ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับชาวบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วก็คือทำให้เราเข็ดขยาดเลยว่า
เผื่อเราทำตรงนี้ไปแล้วเกิดข้อผิดพลาด
คนรักหมารักแมวเยอะตัวผมเองผมก็เลี้ยงหมา
หมาหายแค่ห้านาทีจากบ้านไปผมก็ไอ้นี่แล้ว
แต่นี่คือคนรับแจ้งเขาก็เอาเอาเฟสมาให้ดูว่า
รับแจ้งตั้งแต่ตอนเช้าแจ้งไปในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน
ซึ่งเจ้าของเจ้าของแมวเขาก็อยู่ในนั้น
แมวคุณหายไปตั้งสี่ห้าชั่วโมงทำไมคุณไม่ออกตามหา
หรือคุณไม่มาดูเลาะดูตามบ้าน
แค่นั้นเองครับผมก็อยากจะฝากแค่ว่า

ว่าอาสาบางทีเนี่ยไปดูไม่รู้หรอกว่าแมวพันธุ

ขณะที่ไปจับก็บอกแล้วว่ามีเจ้าของก็ถ่ายรูปมาว่าแมวว่าแมวเหมือนแมวเป็นโรคสั่นเพราะว่า โดนฉีดน้ำผมอาจจะเป็นตรงนั้นก็คืออาจจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็เลยไม่กล้าเข้าไปแตะต้องตัวด้วยซ้ำ
เอากระสอบเอาผ้าคุมมาสอบใส่แล้วก็ไปปล่อย
เขาบอกว่าเขาฟ้องจะฟ้องส่วนบุคคล
ซึ่งน้องก็ยอมรับยอมรับในข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับ
ต้องต้องตามสภาพตามคดีไปอะครับ

ที่น้อยใจก็คือเจ้าของแมวไม่ไม่ออกมามาโพสต์เลยว่า
ไม่ถ่ายรูปตอนอาสาที่ช่วยค้นหาเลยนะครับ
เลือกเลือกที่จะถ่ายรูปว่าตัวเองไปค้นหาคนเดียว
แล้วก็ให้ชาวเน็ตโจมตีเรา
และตอนเช้าเมื่ออีกวันหนึ่งผมไปเองให้น้องติดต่อเบอร์เจ้าของ
ซึ่งผมก็โทรคุยโทรคุยกันก็บอกว่าถ้าพี่มาแล้วพี่หาไปเลย
ซึ่งเจ้าของเรียกเจ้าของออกมาเจ้าของไม่ออกมาหากับผม
ซึ่งผมก็ไม่คืออยากได้ภาพว่าเฮ้ยเราร่วมกับเจ้าของหานะอะไรอย่างนี้
ซึ่งก็ไม่ได้รับไอ้ตรงนั้น
แต่อาจจะเป็นเพราะอารมณ์โกรธของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่
ก็เลยทำให้กระแสมันไม่ดีขึ้นไปอีกนะครับ
เหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ย ดำเนินการคนเดียวทั้งหมด
ทางหน่วยผมทางอาสาเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แต่เราเลือกที่จะเงียบไปก่อนนะครับคืออยากให้ไม่อยากให้แบบ
เป็นการแถเป็นการให้กลุ่มเน็ตที่ไม่มีตัวตนต่างมาด่าพ่อแม่โจมตี
อะไรต่างมากกว่าแต่ตอนนี้มันกระแสมันแรงขึ้นเรื่อย
ก็เลยต้องออกมามาพูดการทำงานของพวกเราไว้นิดนึงนะครับ